งั้นต่อเลยนะกันนะคะอีกหนึ่งข่าวสำหรับหนุ่มคนนี้หนุ่มฮอตมาก
ฮอตเวอร์ฮอตอะไรแบบเบอร์นี้ก็ไม่รู้ช่วงนี้
พี่ป้องนวัดค่ะละครเพิ่งจะลาจอไป
แบบทุกคนอินทั่วบ้านทั่วเมือง
อินมากจริงแต่ว่าเรื่องราวหัวใจของหนุ่มป้อง
หลายคนก็สงสัยหลังจากที่มีข่าวมีแบบลงรูปคู่กับ
สาวเซ็กซี่แบบต่างชาติออกมาแล้วพี่ป้องก็บอกว่ายังไม่ใช่
ตัวจริงแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นคือพี่ป้องเนี่ยมีอีกหนึ่ง
ภาพที่ถ่ายคู่กับอดีตคนรักอย่างน้องแก้วจริญญาหลาย

มันก็ปกติไปงานแต่งก็ถ่ายรูปกันบังเอิญคงเป็นกิ่งเป็นพี่สาว

แล้วแบบไม่คุยกันมองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างนี้ครับ

จริงก็ส่วนน้องผมไม่รู้ลึก
คือผมก็อย่างที่บอกก็ไม่มีอะไรครับเรื่อยครับ

ขอบคุณพี่ป้องนะคะพี่ป้องบอกว่าสวยขึ้นดีใจมากเลย

ที่แรกมองเนี่ยมองแว๊บอะ
อาจจะนิดนึง แต่ว่า ทำไม นิดนึงคือ
นี่ยังไม่ถึงอีกเหรอ แล้วอย่างนี้ถ้าหล่นลงพื้นเธอเก็บกินไหม ยังไม่ถึง

ล้อเล่น หล่อมาก อย่างนี้ไม่หล่อ หล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อ
ดิฉันดูละครของเขาตอนอวสาร
ต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าอินขนาดที่อยากจะยื่นคอฟันเลยค่ะ
ฟันคอ พี่ป้อง เออ ฟันเลย ฟันคอเลยค่ะพี่ป้อง

สาวเมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกหลุดอยู่ตลอดเวลา